ช่วงนี้มีอุทาหรณ์มาเตือนกันหน่อยนะคะสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลาน
มีเด็กเล็กเนี่ยคือต้องระมัดระวังจริง
เพราะว่าเด็กวัยเล็กเนี่ยเป็นวัยกำลังเรียนรู้แล้วก็
สนอะสนจริงเผลอแพลบเดียวเท่านั้นแหละ
หลุดมือไม่รู้ไปไหนต่อไหนแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน เป็นภาพที่ได้จากกล้องหน้ารถบรรทุกนะคะ
ขับรถมาดีอยู่มีเด็กสามขวบวิ่งตัดหน้ารถ
เป็นจังหวะที่คนขับเห็นเด็กหันมาเห็นแต่หลบไม่ทันแล้วค่ะ
มันก็ชัดแล้วอะ ชนเข้าไปอย่างจังเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอุทหรณ์จริงที่ผู้ปกครองเนี่ยต้องต้องตรวจสอบแล้วก็
จับมือลูกหลานเอาไว้ให้มั่นเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดู
เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะ
คือเราได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่นมากนะคะเด็กวิ่งข้ามถนนออกมาด้วยความเร็ว
คนขับก็ร้องคนที่อยู่ข้างในก็ร้องเสียงคลิปเนี่ยร้องออกมาหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาบนถนนสายบางขันลำทับ
ก่อนถึงวัดสายญาติในตำบลวังหินจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
อุทาหรณ์นาทีระทึกเด็กวิ่งหลุดจากมือแม่อย่ากระพริบตา
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์เรื่องนี้ออกไปเยอะค่ะ
ส่วนใหญ่สอบถามนะคะว่าเด็กเป็นยังไงบ้าง
รอดหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยออกมาระบุนะคะว่าเด็กได้รับบาดเจ็บและอยู่ระหว่างการรักษาตัว
อยู่ในความดูแลของคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้พ่อแม่ดูแลเด็กในปกครองให้ดีอย่าให้คลาดสายตา
เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่รู้จริงว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่

จากเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณแม่ก็แบบปล่อยมือน้องอะนะ
คือ ลูกวิ่งหลุดออกมาคือบางทีอาจจะแบบ น้องก็วิ่ง
มือข้างหนึ่งอาจจะจับอีกมือนึงอาจจะทำอะไรอยู่อะไรอย่าง
แล้วลูกเป็นแบบวิ่งออกมาหลุดออกมา นะครับ